ไปดูแบตสุธีรมานครับนะครับซึ่งเป็นแบตระดับทีมชาติ
ในรายการชิงแชมป์โลกนะครับทีมผสมก็ผลงานนักกีฬาไทย
ทะลุเข้าสู่รอบรองด้วยการชนะเดนมาร์กได้ครับ
ไล่เรียงกันเลยนะครับแข่งกันที่ออสเตรเลีย
แข่งระบบสามในห้าคู่นะครับ

จับคู่กับปอป้อซับซิรีนะครับ

ฟอร์มแรงมากนะครับในการแข่งขันระดับอาชีพ
ก็เอาชนะทางมาเทียสคิสเตนเซ่นกับทางซาร่า

ที่บราซิลล่าสุดไป ศูนย์ต่อสอง เกม
และ หก ยี่สิบเอ็ด นะครับเดนมาร์กก็ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง

กับทางนิพิษพลพวงพั่วเพชรนะครับ

ที่ต้องเจอกับทางลีเน่เคเจียเฟล

ก็ต้องชี้วัดกันที่คู่สุดท้ายนะครับ
คู่นี้แหละน่าจะดึงกำลังใจได้มามากที่สุด

เพราะว่าคู่ของทางเดนมาร์คทั้งหมดเนี่ย

ลุ้นคู่สุดท้ายประเภทหญิงคู่ดูกันเลยครับ
ป้อซับซีรีแต้รัตนาชัยนะครับ
กับทางกิฟจงกงพันธ์

จับคู่กันเป็นครั้งแรกนะครับเป็นคู่เฉพาะกิจนะครับ
ก็เอาชนะทางคามิล่าวิเจอร์จูแล้วก็คริสเตน่าพีเดอร์เซน
คู่มือสองของโลกนะครับ ใช่แต่เราเป็นคู่เฉพาะกิจเอาชนะ คู่มือสองของโลก อ้อ
เอาชนะเจ้าของเหรียญเงินโอลิปิกเกมล่าสุดนะครับ
ยอดเยี่ยมและชนะไปสองเกมรวดเลยนะครับ
และ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ไทยชนะไป สามต่อ สอง คู่ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองไปเจอเกาหลีใต้
ก็จะแข่งในวันเสาร์เวลาเก้าโมงเช้าตามเวลาไทยนะครับ
ซึ่งไทยเกาหลีเคยเจอกันมาดูครับโอ้โหช็อตเทของ เลยฮะ
กีฬาไทยนะครับ ยิ่งกว่าได้เหรียญ
เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยการเข้ารอบรองเนี่ยคือมันเกิดขึ้นมาละครั้งหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับเป้าหมายคืออยากจะทะลุเข้าชิงด้วยซ้ำไป
เจอเกาหลีมาปี สองพันสิบสาม นะครับที่มาเลเซียตอนนั้นเราแพ้เขาแล้วก็ได้ที่สามร่วม
ทางเดนมาร์คครั้งนี้มีโอกาสแก้มือนะครับ
เป็นการเข้ารอบรองครั้งที่สองของทีมไทยนะครับ
ลุ้นเชียร์กันย้ำเลยนะครับเก้าโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ